เนื่องในโอกาสบำเพ็ญกุศลสัตมวานครบ เจ็ด วัน
ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
สถานเอกอัครราชทูตศรีลังกาประจำประเทศไทยได้จัดพิธีสวดพระอภิธรรม
ถวายพระราชกุศลช่วงหัวค่ำวันนี้นะคะ
ไปติดตามบรรยากาศจากคุณณัฐพร เถาตะกู ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากวัดอรุณราชวรารามวรมหาวิหาร
ทูตศรีลังกาประจำประเทศไทยค่ะจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรม
ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เนื่องในโอกาสการบำเพ็ญกุศลสัตมวานครบเจ็ดวัน
โดยมีชาวศรีลังกาที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเข้าร่วมพิธีค่ะ
โดยพิธีสวดพระอภิษฐรรมถวายพระราชกุศล
เนื่องในโอกาสบำเพ็ญกุศลสัตมวานครบเจ็ดวัน
โดยสถานเอกอัครราชทูตศรีลังกาประจำประเทศไทยครั้งนี้นะคะ
จัดขึ้นที่พระอุโบสถวัดอรุณราชวรารามวรมหาวิหาร
โดยพิธีการค่ะเริ่มในเวลา สิบเก้า นาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบ นาฬิกา
ซึ่งขณะนี้พิธีการก็ได้เริ่มต้นขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยพิธีนี้ค่ะจะประกอบด้วยพิธีการฝ่ายสงฆ์ที่พระสงฆ์สิบรูปจะสวดพระอภิธรรมถวาย
โดยพระเทพเมธีรักษาการเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ขณะเดียวกันก็จะมีพิธีการฝ่ายคารวาสค่ะ
แนบแน่นยาวนานมาหลายศตวรรษค่ะ
บนพื้นฐานของความศรัทธาร่วมกันในพุทธศาสนานิกายเทรวาส
และพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ก็ได้ทรงงานอย่างหนักเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ
พระองค์ทรงพระราชทานความช่วยเหลือโดยพระราชทานเทคโนโลยีฝนหลวง
ให้แก่ประเทศศรีลังกาในยามที่ศรีลังกาประสบภัยแรง
ที่ทำให้ประชาชนนับหมื่นโดยเฉพาะเกษตรกรได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง
ซึ่งชาวศรีลังกาน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้นี้
นอกจากนี้ค่ะยังระบุว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่พระองค์พระราชทาน
ประสงค์นิกรของพระองค์เป็นหลักที่เป็นรากฐานของวัฒนธรรมชาวพุทธ
ซึ่งศรีลังกากำลังจะน้อมนำไปปฏิบัติ เพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนในประเทศ
ซึ่งมีเกษตรกรรมเป็นพื้นฐานเศรษฐกิจเช่นกัน
จากนั้นนายซันจีวาวิกรามาสุริยา นายกสมาคมชาวศรีลังกาในประเทศไทย
ได้เป็นตัวแทนชาวศรีลังกาในประเทศไทยกล่าวแสดงความอาลัย
และน้อมถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยในพิธีค่ะมีทั้งชาวศรีลังกาที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย
และผู้แทนจากกระทรวงการต่างประเทศ
รวมถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเข้าร่วม
เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้
พิธีสวดพระอภิษฐรรมครั้งนี้นะคะสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันใกล้ชิดค่ะ

ขณะเดียวกันนะคะก็ทำให้เห็นว่าไม่ใช่เพียงแค่ประสบกรณิกรชาวไทยเท่านั้นค่ะ
แต่ชาวศรีลังกาที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย
ก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยเช่นกันค่ะ ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดอรุณราชวรารามวรมหาวิหารค่ะ